ใช่ไหมครับคุณตาท่านหนึ่งนะฮะแต่ความจริงอายุเพิ่งหกสิบเอ็ดนั่นแหละ
แต่ว่าเขามีศักดิ์เป็นตานะมีหลานชายบวชอยู่
หลานชายเล่นตาซะแล้วบอกให้ไปส่งหน่อย
อยู่ดีเนี่ยขโมยรถจักรยานยนต์ขี่หนีไปเลย แล้วทิ้งตาไว้กลางทาง อืม
นี่เป็นจักรยานยนต์ของคุณตานะฮะเผื่อใครพบเห็นนะครับจักรยานยนต์คันนี้ ค่ะ
หมายเลขทะเบียนขอไข่สฤษีทอทงแปดห้าสองบุรีลำนะครับ
เจ้าของรถนะครับคือในอิตอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านในตะบนทรัพยาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
นี่คุณตาอิดนะฮะ นี่วันนี้ก็ มาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนด้วยนะ
ให้แจ้งข่าวตามหาจักรยานยนต์ แต่ตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพประคำ
บอกว่าคนที่ขโมยรถไปไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นหลานชายนี่เองนะเป็นหลานภรรยานะครับ
หลานของเมีย นี่ชื่อเอ็มนะ นี่ตอนที่ยังเป็นพ่อนาคอยู่ตอนนี้บวชพระเรียบร้อยแล้ว
พระเอ็ม มาฉกจักรยานยนต์ของตาไปแล้วขี่หนีไปเลย ตอนนั้นทิ้งตาไว้กลางทางด้วย
ทั้งที่ตอนขี่รถไปส่งพระเนี่ยโอ้โห ขี่จนห่างไกลจากบ้านไปเกือบสามสิบกิโลเมตรแล้ว
นะอ่าเก้าโมงเช้านะครับพระหลานชายมาหาที่บ้านบอกว่าให้ช่วยขี่รถไปส่งที่ตัวอำเภอนางรองหน่อยนะครับอ่าบ้านอยู่ที่ตำบลทรัพยาให้ไปส่งที่ตัวอำเภอนะครับตาก็ไปนะครับขี่รถไปส่งพระหน่อยเพราะว่าเคยไปส่งแล้วหลายครั้งขี่ไปไม่นานนะพระเอ็มบอกเปลี่ยนที่แล้วตาไปส่งอำเภอเสริงสางที่โคราชหน่อยก็แล้วกันอาจจะดูคนละจังหวัดแต่ว่าความจริงมัน
ห่างกันสักแค่ประมาณ๗๐กิโลเมตรคุณตาอิดบอกเออก็เอานะไม่ไกลมากนักแล้วมันมีทางเลี่ยงถนนใหญ่ด้วยน่าจะไปได้ก็ไปเห็นว่าเป็นหลานภรรยาบวชพระอยู่ด้วยอาจจะมีกิจธุระกิจนิมนต์ก็ขี่ไปพระเอ็มก็ซ้อนท้ายระหว่างทางต้องแวะเติมน้ำมันด้วยนะตาก็แวะเติมน้ำมันจนเต็มถังขี่ไปจนห่างจากบ้านเนี่ยไป๓๐
จอดข้างทางขอลงไปปัสสาวะหน่อยนะเดินไปไม่ถึงสองเมตรนะฮะห่างจากจุดถนนนะที่จอดรถเอาไว้นะกำลังยืนปัสสาวะอยู่ได้ยินเสียงคนเร่งเครื่องรถจักรยานยนต์ หันกลับมาดูเอ้าพระเอ็มบิดจักรยานยนต์แบบจีวรปลิวหนีไปเลย เออเอืม อ้าว ห็นแต่จีวรแบบปลิวหายไปต่อหน้าต่อตาตะโกนเรียกเท่าไหร่พระเอ็มก็ไม่สนใจนะครับไม่วนกลับ
มาหาปล่อยตาทิ้งไว้กลางทางแบบไม่สนใจเลยว่าตาเนี่ยจะกลับบ้านยังไง คือคุณตาอิดแกบอกว่า
แกใช้โทรศัพท์ไม่เป็นก็ไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจเดินไปเรื่อยฮะ
กะว่าจะเดินกลับบ้านสามสิบกิโลแล้วมาแจ้งความ
ระหว่างทางโชคดีมากมีกำนันที่รู้จักเนี่ยเขาขับรถผ่านมาเขาเห็น
ก็เลยจอดถามก็เลยขอความช่วยเหลือแล้วก็เนี่ยฮะเขาก็พากลับมาส่งบ้าน
จากนั้นก็ไปแจ้งความนะฮะเพื่อจะตามรถกลับนะครับ
คือคุณตาบอกเสียใจมากนะคือเสียใจด้วยแล้วก็เป็นห่วงรถด้วย
ไม่รู้ว่าจักรยานยนต์ตอนนี้เนี่ยหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ผมได้ปวดเยี่ยวเจ็บเยี่ยวพูดง่ายๆไปรับพระไปอีกเนาะ คราวนี้ผมก็เลยจอดเยี่ยว ทีนี้ พระที่ซ่อนไปได้คือ
ลูกพี่ลูกน้องทำเมียฉันเนี่ยฉันก็ลงไปเยี่ยวกับไอ้ตีนถนนเนาะครับเออฉันก็เลยกำลังแก้ผิดแก้ยังไม่ได้แก้เสร็จเลยพระที่ซ่อนไปนั่น ครับรถฉันปิ้วไปเลยไม่เอารถมาคืนไม่มีเอาเรื่องอะไรดอกแต่ว่าให้กฎหมายจัดไปตามกัน
เขาก็ซึกเขาว่าเอาไปที่โกไอ้ก็ไม่ว่าไม่เอาไอ้เลยให้แค่รถคืน
ทีนี้มันก็แหมแล้วจะขโมยจักรยานยนต์ไปไหน
นี่ฮะเผื่อใครเจอนะฮะแต่ตอนนี้ไม่รู้เขาจะถอดจีวอนทิ้งหรือยังนะ
ประวัติของพระเอ็มนะครับเพิ่งพ้นโทษคดีฆ่าคนตายออกมาจากคุกนะ
แล้วก็ไปบวชบวชได้หนึ่งพันศาคือหนึ่งปี
คนในครอบครัวก็คิดว่าเออสงสัยเขาคงจะกลับตัวเป็นคนดีแล้วล่ะ
บวชได้ตั้งหนึ่งพันศาอยู่ดีวันนี้เอ้าขโมยจักรยานยนต์ของตาขี่หนีหายไปเลยนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าปมเหตุเพราะอะไรนะครับ
ลูกสาวของคุณตาบอกสงสารพ่อจับใจเลย พระหลานชายมาทำแบบนี้ได้ยังไง นะ
คือทางลูกสาวบอกไอ้เอารถไปเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ปล่อยพ่อทิ้งไว้กลางทางเนี่ย นั่นน่ะสิ
เป็นลมเป็นแรงหรือใครมาทำอะไรขึ้นมาเนี่ยทำยังไงนะฮะ
ขณะที่ คุณตาแล้วก็ภรรยานะครับพระเอ็มนี่เป็นหลานแท้ของภรรยาคุณตาเลยนะ
วันนี้ทำพิธีจุดบุหรี่กรวดน้ำเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเลยนะครับ
ขอให้ได้จักรยานยนต์คืนนะ ตอนนี้ก็ได้แต่หวังว่าพระเอ็มเนี่ยจะกลับใจ
แล้วก็ย้อนกลับมานะครับ ใครพบเห็นจักรยานยนต์ของคุณตาอิดนะฮะ
ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินขาวหมายเลขทะเบียนขอไข่สฤษีทอทงแปดห้าสองบุรีรัมย์